มาดูมารศาสนากันหน่อยนะคะเกิดขึ้นอีกแล้วที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าพระสายเปย์พระ ตันหากลับตาแก่ตันหากลับดีค่ะเพราะพระอายุแปดสิบปีแล้วนะคะไปนัดเจอกับสีกาในรีสอร์ทแล้วเปย์สีกาแบบนี้มานานกว่ายี่สิบปีเงินที่เปย์เอามาจากไอืมหนเอามาจากที่ชาวบ้านเขาทำบุญนี่แหละค่ะ คนขับรถยอมรับเลยนะคะว่าไปส่งพระที่รีสอร์ทเนี่ยแล้วไปหาสีกาแล้ว ครับ
เอาเงินไปเปย์ให้สีกานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ที่สุดแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ไปตามจับกุมแบบนี้ จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี คือกรรมการวัดแหลมประดู่เนี่ยเขาแจ้งประสานตำรวจภูธรเกาะจันทร์บอกว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งพร้อมกับคนขับรถไปนัดพบกับสีกาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ ทางตำรวจเขาก็เลยเข้าไป ควบคุมตัวเอาตัวพระเนี่ยมาสอบสวน
ออกเสียงดังๆคนในพื้นที่ไม่ต้องกราบไหว้อีกต่อไปนะคะพระรูปนี้ก็คือพระใบดีกาเฉลียวปภากโรวัยแปดสิบปีเป็นเจ้าอาวาสวัดแหลมประดู่อำเภอพนัสนิคมแต่ไปถูกจับได้ที่เกาะจันทร์ชลบุรีค่ะทีนี้ไปถามคนขับรถชื่อว่านายประวิทย์รัตนพิทักษ์นายประวิทย์เนี่ยเล่าบอกว่า พาเจ้าอาวาสไปหาสีกาแบบเนี้ยไอ้ พฤติกรรมแบบเนี้ย นานกว่าครับ
ละอายชั่วไม่กลัวบาปแบบนี้ค่ะ ว่าออกจากวัดหกโมงเย็นนะครับ
บอกครับผมรู้ผมรู้ตำแหน่งอยู่

ที่อยู่วัดมาผมศึกไปผมศึกอ๋อ

ผมคือไปประจำเลย อืมผมถึง
ไม่อยากพูดไง เพราะว่าพวกครั้งที่
ทีนี้หลายคนก็สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามนะว่าเอ๊ะ
เหตุฉะไหนตำรวจแล้วก็ชาวบ้านถึงตามไปจับกลุ่มพระคารีสอร์ท

คือชาวบ้านในพื้นที่คุณกิติธราสมินเยบอกว่า
ชาวบ้านไปติดตามพฤติกรรมของเจ้าอาวาสรูปนี้มานานแล้วนะ
ไม่ใช่ซีซัวไปแจ้งความนะคะติดตามมานานแล้ว
พบว่าเจ้าอาวาสรูปนี้มักจะมีพฤติกรรมคือ
ไม่ค่อยอยู่วัดตอนช่วงหัวค่ำทีนี้ชาวบ้านเขาทำไงอะ
วางแผนเลยค่ะวางแผนให้คนเฝ้าติดตามดูว่า
เจ้าอาวาสไปที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
เอาล่ะมีหลักฐานเชิงประจักษ์ทราบแน่ชัดว่า
เจ้าอาวาสแอบนัดผู้หญิงที่รีสอร์ทเป็นประจำ
กระทั่งค่ำคืนวันพุธก็คือ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทราบว่าคนขับรถของวัดพาเจ้าอาวาสไปที่รีสอร์ทอีกแล้ว
ชาวบ้านเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจไปพร้อมกับตำรวจเลยค่ะ
ปิดล้อมรีสอร์ทแห่งนี้สุดท้ายจับได้คาหนังคาเขานะคะ
ล่าสุดค่ะที่ประชุมเจ้าคณะอำเภอมีมติ
ทำการศึกเจ้าอาวาสรูปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะมีการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสขึ้นมาแทน
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องดูเรื่องของความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ต้องไปตรวจสอบประวัติพอสมควรนะ